อาจารย์สมชัยอาจารย์สมชัยบอกว่าเอาแน่นอนแล้วว่า

แต่มันต้องไปดูว่าคุณพิธาเนี่ยถือเท่าไหร่ถือยังไง
ครับคือคือประเด็นเวลาที่จะพิจารณาเนี่ย

ผมสรุปว่าถ้าเป็นผมพิจารณาเนี่ยผมว่าเป็น
หรือโดยสถานะต่างที่เขายังประกอบกิจการอยู่ก็ดี
ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระจายเสียงโทรทัศน์อย่างเดียว

นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือถือว่าเป็น ครับ
อันที่สองคือการเป็นถือหุ้นหรือไม่เนี่ย
นะครับก็ต้องดูว่าการที่โอนออกไปณปลายเดือนพฤษภาคมนี้
มันทำให้วันที่สี่เมษาหายไปด้วยหรือไม่
ณวันนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าให้ผมคิด
โดยยังไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะผมว่าไม่หาย
คือมันแก้อนาคตได้มันป้องกันอนาคตได้
แต่ไม่ได้แก้อดีตนะครับ
ก็เหมือนกับที่คุณพิธาพูดว่าการทำสิ่งนี้เนี่ย
เป็นการป้องกันสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ดังนั้นเลยต้องรีบที่จะเอาออกไปจากตัวเองก่อน
เป็นการป้องกันอนาคตแต่มันไม่ได้เป็นการล้างอดีต
อดีตก็คือณวันนั้นเนี่ยก็ยังคงมีฐานะเป็นผู้ถือหุ้นสื่ออยู่
ดังนั้นด่านที่สองผมก็ว่าอย่าถือนะ
แต่คุณพิธาเนี่ยบอกว่าเชื่อมั่นว่าอดีตที่ผ่านมา

เพียงแต่อนาคตเนี่ยไม่มั่นใจแล้ว ใช่นะครับ
ตอนนี้ด่านที่สามที่ผมจะคิดพิจารณาก็คือว่า
แล้วมันเป็นไปตามเจตนาของรัฐมนุนหรือไม่
เจตนาของมาตรา เก้าสิบแปดวงเล็บสามเนี่ยที่ห้ามผู้สมัครสสในการถือหุ้นสื่อนั้นเนี่ย
เพื่อป้องกันไม่ให้คนคนนั้นเนี่ยใช้สื่อที่อยู่ในมือเนี่ย
ให้เป็นประโยชน์ต่อการเลือกตั้ง ไปเชียร์ไปจัดรายการต่าง
เชียร์ทั้งวันทั้งคืนเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อันนั้นก็คือเจตนาเป็นแบบนี้แต่เคสของคุณพิธาเนี่ยไม่เข้าข่าย
ดังนั้นถ้าหากว่าผมเป็นกรกตพินานะหนึ่งผมว่าผิดคือเป็นสื่อ
สองก็คือถือไหมผมว่าถือ
แต่ถามอันที่สามคือเจตนามันทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้ง
ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์หรือไม่คำตอบคือไม่เลย
ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นผมผมก็จะบอกว่าไม่ผิด
เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เป็นกรกตอาจารย์จะไม่ส่งไปสารรัฐธรรมนูญอย่างนี้หรอ

ก็จบแค่คำร้องที่รับมาแล้วก็บอกว่าไม่ผิด
แต่กรกตอีกหกท่านที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ท่านจะคิดยังไงเราไม่ทราบไง
เพราะว่าหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นข้อทางกฎหมายแต่สามเนี่ยเป็นวิจารณญาณแล้วนะ
ซึ่งปกติแล้วคนก็จะป้องกันตัวเองคือถ้ากฎหมายผิด
ฉันไม่ใช่วิจารณญาณแล้วเพราะถ้าใช้วิจารณ์แล้ว
ถ้ามันถูกผิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเดือดร้อน
ฉันก็ส่งไปสารรัฐธรรมนุนก่อนเข้าใจไหมฮะ
กรกตอาจจะส่งไปสารรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลเนี่ยเป็นคนวินิจฉัยตรงนั้นดีกว่า
ใช่นะครับก็คือไม่สงวนความเห็นตัวเองไว้
ไม่ไปตัดสินโดยเจตนาว่าเป็นต่างอย่างไรใช่ไหม
ก็คือหนึ่งสองพอเข้าข่ายว่าผิดก็ส่งสารเลยได้ออกนอกตัวไปเลย
แล้วก็ให้เป็นเรื่องของศาลที่จะคิดอีกทีหนึ่งว่าถูกหรือผิด
สารบอกถูกก็ถูกสารบอกผิดก็ผิดผมไม่เกี่ยวกกตไม่น่าแตะ นะครับ
แต่ถ้าเป็นผมอยู่ผมก็จะบอกว่าผมจะไปถึงขั้นที่๓
คือเรื่องนี้เนี่ยเรื่องอะไรจะต้องไปลกศาล
เรื่องอะไรจะต้องไปทำให้เกิดความวุ่นวายในอนาคต

ในเมื่อเรามีวิจารณญาณที่จะตัดสินใจได้เอง
ในฐานะกรกตว่าไม่ควรส่งก็ต้องไม่ส่งครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ซะละนั่งอยู่ตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ เออเลยพูดได้ไง
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง